ดูความเคลื่อนไหวการเมืองกันหน่อยนะฮะ

มีขนาดแบบไหนเท่าไหร่อะไรอย่างไร
ทีนี้มีรายงานข่าวว่ากรกตเขาสรุปว่า
ป้ายหาเสียงสอสอเขตสามร้อยห้าสิบเขตเนี่ยนะ
จะมีได้แค่ภาพของผู้สมัครในเขตนั้น
หรือถ้าจะมีใครด้วยก็คือหัวหน้าพัก เท่านั้น
และผู้ที่พักนั้นเสนอชื่อเป็นนายกเท่านั้น

จะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศคนแดนไกล
เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
หรือคนในพักที่ไม่ใช่หัวหน้าพักกับคนที่เสนอชื่อเป็นนายกก็ไม่ได้
อย่างทางฝั่งของซีกเพื่อไทยไทยรักษาชาติเพื่อชาติอะไรเนี่ย
ทางรายงานข่าวนะกรกตบอกว่าถ้าจะมีภาพของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับพักเลยเนี่ย
อย่างเช่นนายทักษิณหรือนางสาวยิ่งรักอันนี้ไม่ได้

ประชาธิปัตย์ถ้าจะมีภาพใครสักคนก็ต้องเป็นคุณอภิษฎหัวหน้าพรรค
จะเป็นภาพคุณชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพัก
ที่เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่ออย่างนี้สมมุติเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้
แต่ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต บอกว่าขณะนี้ เรื่อง
ป้ายหาเสียงของสสเขตเนี่ยนะยังอยู่ในชั้นของการยกร่างระเบียบ
เกี่ยวกับการหาเสียงที่จะกำหนดรูปแบบป้ายหาเสียงเดี๋ยวต้องให้
กรกตชุดใหญ่เป็นคนเคาะและพิจารณาแต่กรกตจะรับฟังเสียงของภาคการเมือง
กับสื่อมวลชนที่นัดหารือกันสิบเก้าธันวาคมนี้ก่อน ส่วนถ้าป้ายในภาพหาเสียงของ
สสเขตจะมีภาพป้ายคู่กับนายทักษิณหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกได้หรือไม่
หรือว่าจะมีคุณชวนหลีกภัยในส่วนของประชาธิปัตย์ได้หรือไม่หรือพรรคอื่นจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่
หัวหน้าพักกับผู้สมัครเสนอชื่อเป็นนายกได้หรือไม่
เนี่ยกรกตบอกว่าไม่ได้ระบุว่าห้ามเอารูปคนนั้นคนนี้มาติด
แต่สำนักงานกรกตเสนอไปว่าเนื้อหาในป้ายต้องมีแบบนี้แบบนี้
เดี๋ยวต้องให้กรกตชุดใหญ่พิจารณาก่อน

อันนี้แฟมภาพนะครับเป็นป้ายเก่านโยบายหาเสียงเก่านะ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
เรื่องของรูปในป้ายหาเสียงสอสอเขตนั้นไม่เป็นปัญหากับพักประชาธิปัตย์
เพราะนายชวนหลีกภัยเองก็เป็นสมาชิกพักเป็นผู้สมัครของพัก
ไม่เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งอย่างนายทักษิณหรือนางสาวยิ่งลักษ
อันนี้เขาถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับพักไหนเลย ค่ะ
ถ้าเอามาเนี่ยจะเข้าข่ายเรื่องของการแทรกแซงอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ดูความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งนะครับพักเพื่อไทยนะฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การหาเสียงเลือกตั้งของพักเพื่อไทย
บอกว่าหลังข้อสชปลดล็อกให้กับภาคการเมืองทำกิจกรรมได้
พบว่ามีการข่มขู่จากข้าราชการมีสีมาขัดขวาง
ให้ชาวบ้านมาพบปะกับพักเพื่อไทยไม่ให้พักเพื่อไทยไปรับฟังปัญหาของชาวบ้าน
คุณหญิงสุดารัฐยังกล่าวถึงกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายดอนปรมัติวินัย ระบุว่าไทยไม่จำเป็นต้องให้องค์กรต่างประเทศ
เข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งสอสอ ว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลก็คือการเลือกตั้ง
ที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมจึงอยากฝากให้กรกตทำหน้าที่อย่างเป็นอิสระโปร่งใส
เปิดโอกาสให้มีองค์กรต่างโดยเฉพาะจากต่างประเทศ
เข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งในไทยได้
อะก็เนี่ยแหละคือช่วงนี้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งยังไม่ออกนะ
แต่เขาปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้เต็มที่แล้ว
ฟรี ไปก่อนนะ เต็มที่กับชีวิต

เพราะต้องเตรียมตัวด้วยแหละเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนครั้งก่อน
ก็ติดตามได้ไทยรัฐทีวีมีคู่มือให้ สำหรับหลายคนที่ต้องเตรียมตัวนะคะ ครับ